ส่วนเหตุการณ์นี้ครับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว

ล่าสุดบอกแม่ว่าหนูอยากติดคุก

ทำร้ายแม่ไม่พอออกไปทำร้ายเพื่อนบ้าน
เลยโดนเพื่อนบ้านรุมจับกลุ่มตัวได้และรุมสกรรมเอาคืน
ดูเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นครับ

โอ้โห

ถือมีดเข้ามาเดินอาดอาดมาแบบนี้ฮะ
นี่เข้าบ้านแล้วเขายังจะตามเข้าไปอีกนะฮะ

ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเอาเด็กไปก่อนเลย

ตอนที่เขาเดินเข้ามาเสื้อไม่ใส่นะฮะ
พาดบ่ามาใส่แต่กางเกงขาสั้น

อาการผู้ชายคนนี้เหมือนจะหลอนด้วยครับ

คนก่อเหตุไปทำร้ายแม่ของตัวเองมาก่อนนะฮะ

ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเกลี้ยกล่อมให้ใจเย็น

ตัดภาพไปที่มุมข้างนอกตรงถนนหน่อย
ชาวบ้านไปร่วมกันจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ครับ

แล้วตอนนั้นชาวบ้านคงโกรธนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
คนก่อเหตุนู่นนั่งคุกเข่าอยู่ตรงนู้น

โชคดีว่ายังไม่มีใครบาดเจ็บ หรือได้รับอันตรายถึงชีวิตนะฮะ

เอาจริงเอาจังดำเนิน คดีเด็ดขาดกับคนนี้เลยดีมันหลายคน
เพราะว่าทำร้ายแม่อยู่บ่อยและอารวาส

แล้วกลัวว่าถ้าเกิดว่าปล่อยตัวออกมา
จะย้อนกลับมาก่อเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับแม่คนที่ก่อเหตุครับ

ช่วงบ่ายสักบ่ายสามก่อนที่ตอนตกค่ำเขาจะไปก่อเหตุเนี่ยนะฮะ

เมาสารเสพติดแล้วพูดคนเดียวครับ

แล้วบอกว่าเฮ้ยทำหน่อยทำให้กูติดคุกหน่อย
แบบนี้ครับแต่ไม่มีใครกล้าทำอะไร

หลังจากนั้นลูกวิ่งกลับเข้ามาที่บ้านแล้วมาทำร้ายแม่ครับ

ก็เลยไปตะโกนเรียกผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วย
ทุ่ม แม่เนี่ยบอกว่าโอ้โหต้อง ไปขออาศัยอยู่บ้านเพื่อน
อยู่บ้านอื่นเลยเพราะว่าไม่กล้าอยู่บ้านนี้แล้ว

บ้านของเพื่อนนั้นก็อยู่ใกล้กัน
ลูกชายถือมีดวิ่งไล่ไปทำร้ายแม่อีก
นี่ฮะแต่โชคดีว่าไม่ได้ทำร้ายใคร
ก็คือที่มาของภาพวงจรปิดที่เขาบุกมาบ้านของเพื่อนบ้าน
คือแม่ขอมาหลบหนีร้อนมาพึ่งเย็น
แต่ลูกก็มาทำให้บ้านหลังนี้ร้อนอีกนะฮะ
มีคนไปช่วยห้ามและกันตัวออกไปข้างนอก
ก่อนที่ชาวบ้านจะจับตัวแล้วก็รุมสกรรมกันนั่นเอง
ตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วครับ

แล้วเดี๋ยว เก้า เมษายนนี้ครับอีก สอง วัน
จะส่งตัวไปบำบัดยาเสพติด
แม่บอกว่าอยากให้ลูกเลิกยาเสพติด
เพราะเวลาเสพยาคือเหมือนเป็นคนละคน
ทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวอยู่บ่อย

ให้ลูก หายขาด จากยานรก ดีมัน หลายคน